ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกงในการหลอกขายโทรศัพท์มือถือออนไลน์
เราตามมาหลายวันแล้วนะคะเมื่อวานนี้ความคืบหน้าล่าสุดก็คือ
ผู้เสียหายสองร้อยกว่าคนนะคะในเบื้องต้นหลายพื้นที่เลย
ถูกหลอกตกเป็นเครื่องมือของทางครอบครัวฝั่งแฟนนุ่ม

เพื่อความเป็นธรรมทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปถาม
ทางครอบครัวของแฟนนุ่มบอกว่าพิยดาเขาบอกแบบนี้
คุณแม่จะว่ายังไงทีมข่าวของเราไปถึงบ้านเลยนะคะ
แฟนนุ่มของพิยดาค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรี
รอปภบอกว่าไม่มีคนอยู่ในบ้าน
ทีมข่าวของเราก็โทรหาคุณแม่เลยคุณแม่ของแฟนนุ่มนางอังคณา
คุณแม่บอกว่าไม่ได้ปิดบ้านหนีอะไรหรอกไม่ได้หลบหนีด้วยนะ
แม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ผิดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยจริง
พิยดาให้สัมภาษณ์ซัดทอดมาเนี่ยแม่บอกว่าโอ้โหที่พิยดาพูดมันไม่จริงเลย
ก็ยืนยันเหมือนเดิมที่แม่เคยให้สัมภาษณ์หนูใช่ไหม คือแล้วแม่ก็ยืนยันว่าแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะทางฝั่งของแฟนหนุ่มพิยดาเขาก็ปฏิเสธมาตลอดนะคะ
แม่ของแฟนนุ่มก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นบอกไม่เกี่ยว
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของพิยดา
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่าแอมนะคะ
บอกว่าเอาจริงที่ผ่านมาไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่าพิยดาขายโทรศัพท์มือถือออนไลน์
รู้แค่ว่าเปิดร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์
ระยะหลังสังเกตว่าเอ๊ะพิยดาฐานะดีขึ้นนะ
ก็เห็นเพื่อนรวยขึ้นก็ดีใจกับเพื่อน
แต่ก็ไม่เคยถามว่าเพื่อนเอาเงินมาจากไหน
ก็คิดว่าขายเสื้อผ้าออนไลน์คงได้เงินเยอะละมั้ง
พิยดาเคยเล่าให้ฟังนะคะ ครับ
พิยดาเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่า
พี่สาวของแฟนนุ่ม
เป็นคนพาไปให้เริ่มต้นขายของออนไลน์
บอกว่าสมัยเรียนมัธยม
พิยดามีพฤติกรรมสองคั่วคล้ายคนสองบุคลิก
บางวันไปโรงเรียนในอารมณ์ดีดี
บางวันไปโรงเรียนนั่งเครียดดูเหม่อลอยนั่งซึม
วิตกกังวลไปนั่งระเบียงห้องคนเดียวไม่คุยกับใครก็มี
เรื่องที่ พิยดาถูกจับข้อหาช่อโกง
บอกว่าตกใจนะผิดหวังกับเพื่อนเหมือนกันนะ

ส่วนถ้าถามว่าเรื่องที่พิยดาซัดทอดว่า
ครอบครัวแฟนนุ่มมีส่วนเกี่ยวข้องหลักตัวจริงเลย
ที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของการช่อโกงเนี่ย
ตัวเพื่อนคนนี้บอกว่าก็ไม่รู้หรอกนะ
ไม่แน่ใจอาจจะจริงก็ได้มั้ง
เพราะว่าก็เห็นพิยดาไปอยู่กับครอบครัวของแฟนนุ่มนานแล้วอะ
มันก็ไม่แน่ใจว่าครอบครัวของแฟนนุ่มจะไม่รู้เลยหรือ
ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
ส่วนมากเวลาอยู่กับเพื่อนเขาจะล่าเริงแบบเล่นปกติอะค่ะ แต่เวลาบางทีเวลาเขามีเรื่องเครียดจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมา
เรียนแล้วก็เงียบแบบนิ่งอะแล้วก็ไม่พูดอะไร
จะมานั่งอยู่ตรงหน้าระเบียงแล้วก็ไม่คุยกับใครเลย

คือเขาคือมันจะมีโพสต์อะโพสต์หนึ่งคือพวกหนูแท็กกันใช่ไหมคะ
เมื่อปีหกหนึ่งแล้วพวกคนอื่นก็ตามมาในเฟซแล้วก็มาด่าว่ารู้หรือเปล่า
ว่าเพื่อนโกงแล้วก็มาด่าพวกหนูกัน
หนูเห็นพันธุ์สนิทกับที่บ้านฟิล์มมาก
คือรักกันแบบว่าหนูก็คิดว่าเออน่าจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
เห็นในข่าวที่เขามาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยหนูก็แบบเอ๊ะอะไรยังไง
มันก็ต้องมีคนทำใช่ไหม
ยดาผู้ต้องหาที่ถูกจับเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำ

พ่อกับแม่ของพิยดาก็บอกว่าพิยดาไม่ได้ทำ

ฝั่งแม่แล้วก็แฟนของพิยดาก็ยืนยันว่าก็ไม่ได้ทำ
แต่มันก็ต้องมีคนทำตกลงใครทำ

แต่ว่าเราได้คุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อ
เชื่อไหมฮะเธออยู่สปลาวนะฮะ เธออยู่ฝั่งลาวนะครับ
น้องคนนี้ชื่ออุมากรนะครับอยู่ที่ฝั่งลาวเธอบอกว่าเธออยู่ที่สวรรณเขตนะฮะ
และเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งจากการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือกับร้านโฟนบายมิ้น
เธอบอกว่าสามสิบกรกฎาคมเนี่ยเธออยากจะได้มือถือก็ดูทางร้านค้าออนไลน์
ก็เห็นทางฝั่งร้านนี้เขาอยู่ทางฝั่งไทยนะก็ติดต่อซื้อนะครับ
ยืนยันว่าก็ซื้อจากเนี่ยโฟนบายมิ้นของพิยดานี่แหละโอนเงินด้วยทางร้านบอกว่าเดี๋ยวส่งให้ภายในวันถึงสองวัน
สุดท้ายเงียบหายไปนะฮะเลยมั่นใจว่าถูกหลอก
คือมันเงียบหายไปพร้อมกับที่เป็นข่าวดังที่ไทยด้วยเธอเลยเชื่อว่าถูกหลอกแน่นะฮะ
บัญชีที่เธอโอนเนี่ยเพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือเชื่อไหมครับ
เป็นบัญชีของธนาคารฝั่งลาวนะ อืม
เปิดบัญชีเลยเหรอนี่เธอบอกเธออยากมาดำเนินคดีมาก
พยายามตามข่าวที่ลาวก็อยากไปแจ้งความก็ไปแจ้งไม่ได้ พ่อเจ้าของบัญชีอยู่ลาวแล้วก็แบบ ด่านก็ปิดโควิด

พอรู้ว่าตัวเองเริ่มจะโดนโกงหนูก็เลยแบบ เข้าไปดูในเฟซแบบค้นหาร้านอะไรแบบนี้
แล้วแบบก็ขึ้นมาว่าร้านนี้โกงร้านนี้โกงแล้วแบบคนติดตามเยอะมากแบบคนประจานเยอะมากอะ
ในโพสต์อะ ที่คนคนไปเม้นต์อะประมาณพันกว่าพันกว่านี่แหละ
บัญชีที่เขาโอนไปให้เป็นคนแขวงจำปาสักแต่ว่าเจ้าของบัญชีน่ะอยู่ที่ลาว
แต่ล่าสุดตำรวจไซเบอร์ยืนยันว่ามีหลักฐานเอาผิดได้แน่นอนนะฮะ
คือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาก็คือนางสาวพิยดาจะกล่าวอ้างยังไงก็ได้
แต่ช่วงเวลาที่ว่าหายไปสามสี่วันก่อนจะมามอบตัวเนี่ยเขาบอกเขาตรวจสอบหมดแล้ว
เส้นทางต่างการงงการเงินยักย้ายถ่ายเทติดต่ออะไรใครบ้าง
ใช่ค่ะสำคัญมากเส้นทางการเงินแล้วคนที่รับจ้างเปิดบัญชีก็โดนด้วย ครับ